ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใดเพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ

สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ในเกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

ช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวนะครับ นอกจากความทุกข์ที่ทำงานแล้วได้เงินเลี้ยง
ครอบครัวไม่เพียงพอเนี่ย ชีวิตของลูกสาวคนหนึ่งที่มาในรายการวันนี้ครับ
ยังทุกข์ยิ่งขึ้นเมื่อรู้ว่าดวงตาของผู้เป็นพ่อ
มืดมัวลงทุกวัน และข้อเข่าของแม่ก็เสื่อมลงทุกวัน
และเธอก็ไม่มีเงินสำรองที่จะใช้ดูแลพ่อแม่ในช่วงที่พักฟื้น
แล้วจะใช้ชีวิตกันต่อไปอย่างไรไปชมเรื่องราวชีวิตกันครับ
เท่าที่จำความได้ก็จะเห็น พ่อลำบากมาตลอด
พ่อทำงานก่อสร้างมา ก็จะเห็นเขาทำงานสูงๆ
บางทีเขาก็เกิดอุบัติเหตุ วันนั้นมันมึน
มันวูบ ล้มลงไปก็หัวกัดฟาดนั่งร้าน
เย็บ สิบสามเข็ม
ชื่อนางสาวนฤพรสุขสำราญค่ะ

บ้านของเรามีกันอยู่สี่คนค่ะ

ยายเป็นโรคประจำตัวหลายอย่างค่ะ
เป็นความดันเบาหวาน
ปัจจุบันก็ทำงานเป็น

ให้แม่ไว้ใช้ในครอบครัว
แล้วก็ต้องส่งค่ารถสอง

นี่

ถ้าเดือนไหนมีงานน้อย

ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามา
ทุกวันนี้เป็นหนี้ทั้งหมดร่วมแสนกว่าบาท
ตอนนี้ตาเป็นต้อเนื้อก็มองเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง
เคยมีอยู่ทีหนึ่งคือไอ้วันที่ตอกตะปู
ตอนนั้นกำลังเข้าแบบ ตามัว
แล้วก็ไปตกพลาดโดนอีโป้มือตัวเอง

หมอก็จะให้ผ่าต้อเนื้อ ถ้าเราผ่าต้องพักฟื้นก็สามเดือน
เราไม่ได้ทำงานคนข้างหลังก็ไม่ได้กิน
เป็นห่วงที่สุดคือครอบครัว
ชื่อสมพิษจ้า เก่งถิ่นเถื่อน อายุ สี่สิบเจ็ด ปี
เมื่อก่อนทำงานก่อสร้างกันสองคนกับแฟน
ตอนนี้เก็บผักขายหาหน่อไม้ขาย
หน่อไม้โลละยี่สิบบาทหน่อไม้ขุดมาได้วันหนึ่งก็ประมาณห้าโล
ก็ร้อยหนึ่ง ผักบุ้งก็ ยี่สิบกรัมกรัมละห้าบาท
บางทีหยุดงานก็ไปช่วยแม่เก็บผักบุ้งแล้วก็มากำขาย
เมื่อก่อนแม่จะเป็นคนช่วยพ่อทำงาน จนกระทั่งมีอยู่ช่วงหนึ่ง
ข้อเข่าเสื่อมเขาก็จะเจ็บ
ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่ค่อยได้ทำงานก็กลายเป็นพ่อคนเดียว
งานไม่มีทำบางทีไม่มีข้าวกิน
บางทีเห็นแม่นั่งร้องไห้ก็จะถามว่าแม่เป็นอะไร
สงสารค่ะ คือเราอยากเหนื่อยแทนอยากทำทุกอย่างโดยที่เขาไม่ต้องมาเหนื่อยอะไร
พ่อให้แม่สบาย อยากให้พ่อแม่เหมือนคนอื่นเขา โดยที่เขาไม่ต้องทำงานก็ได้เดี๋ยวเราทำเอง
ตอนนี้พ่อเริ่มจะมองไม่เห็น
การมองเห็นก็บางทีก็ชัดบางทีก็ไม่ชัด

นี่ก็บอกลูกเขาบอกว่า
ป้าต้องเอาพ่อหนูไปทำไม่ได้นะตา
อยากให้เขารักษาตา ถ้าไม่ผ่าตาก็จะบอด
ที่พ่อไม่ยอมไปผ่าเพราะว่า
มันต้องใช้ระยะพักฟื้น สองถึงสาม เดือน
ทำให้พ่อไม่ได้ทำงานแล้วก็เงินมันก็ไม่พอใช้

เพราะว่าไม่อยากให้พ่อเป็นห่วงเรื่องครอบครัว
ก็อยากให้เขาผ่าอยากให้เขาหาย
ถ้ามีเงินสักก้อนจะเอาเงินก้อนนี้
เก็บไปใช้ในครอบครัวช่วงพักฟื้นหลัง

ร่างกายของคนเราใช้งานมาย่อมเสื่อมโทรมไปตามสภาพ
เหมือนกับคุณพ่อดวงตาอาจจะมืดมนต์ลง
แต่โชคยังดีนะครับที่ยังมีลูกสาวที่กระตันอยู่
เป็นเสมือนแว่นสายตา
คุณแม่ข้อเข่าเสื่อมลง
เดินไปไหนมาไหนก็แทบจะไม่ไหว
ก็ยังโชคดีครับที่มีลูกสาวมีความกระตันอยู่

พยุงพ่อและแม่ให้เดินกันไปได้
แต่ครอบครัวนี้นะครับถ้ามีเงินสักก้อน
ผมว่าชีวิตของทุกคนในครอบครัวน่าจะดีขึ้น
และรอยยิ้มก็อาจจะกลับมาสู่พวกเขาได้อีกครั้งหนึ่ง
ครอบครัวของน้องไฟล์จากจังหวัดสุพรรณบุรีอยู่ที่นี่แล้วครับ

ไฟล์ไฟล์เรียนอะไรมาลูกจบอะไร

ขายเกี่ยวกับเสื้อผ้าค่ะ

ทำไมหนูต้องสู้ขนาดนี้ด้วยร่างกายหนูที่เป็นผู้หญิงด้วย

นี่ก็คือที่ไปเก็บไปกู้ยืมเขามาตอนเรียนแล้วก็

ที่จะใช้จ่ายในครอบครัวเนี่ย

ก็เริ่มมีอาการป่วยคุณยายก็ไม่ดีใช่ไหม

สามคนคือป่วยหมดในบ้าน
หนูมาสังเกตเห็นเมื่อไหร่ว่าพ่อตาเริ่มฝ้าฟาง
เขาเริ่มทำอะไรเหมือนที่เขาเคยทำปกติคือพลาดไป
หยิบพลาดบ้าง ตีมือตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาทำงาน

ก็เวลากลับบ้านมาบางทีหนูก็จะเห็นแล้วว่าเขามีแผลกลับมา

บอกค่ะ บอกว่า พ่อไปผ่าได้แล้วนะหนูเป็นห่วงพ่อ
เขาก็จะบอกว่าแล้วถ้าพ่อไปผ่าพ่อก็ต้องหยุดงาน
แล้วจะเอาเงินที่ไหนกินใช้จ่ายในครอบครัว
ที่พ่อตอกตะปูเหรอคุณพ่อวันนั้นพ่อไปทำก่อสร้างเหรอครับ
ก่อสร้างครับกำลังตีแบบเข้าคานอยู่
ตีแบบเข้าขานทีนี้ช่วงไอ้แดดมันร้อนไง

ก็เลยพลาดพลั้งลงมือของตัวเอง
เล็บหลุดออกเลย เลือดมันก็บานหมด
พอหายพอเลือดไม่ไหลก็ นั่ง
สักพักหนึ่ง ก็ก็ลุกไปทำงาน

ไม่ไปคือใจสู้
พ่อแล้วตอนนี้มันเป็นถึงขนาดไหนครับ
มันผ้าสองข้างมันเป็นสองข้าง
ต้อเนื้อเหรอ ต้อเนื้อครับ
มันจะเห็นไอ้เป็นลูกน้ำเป็นจุด
บางทีก็ฝ้าไปเลย มองไม่เห็นเลย
แล้วพ่อได้ไปเช็คล่าสุดเมื่อไหร่ครับ
เช็คเมื่อสองปีที่แล้ว
กลัวหมอเขานัดผ่าหมอก็ตรวจเลยบอกว่า ต้องผ่า
ทำไมพ่อไม่ตัดสินใจไปรักษานะครับ
คือหนึ่ง เราเป็นครอบครัว
ถ้าเราผ่าตาแล้วภายในครอบครัวเรามีอะไรกิน

ตกตุ้งก็ต่างกว่าไม่มีสิทธิ์กับข้าวกินอะไรก็มีกิน
สิ่งที่พ่อห่วงที่สุดก็คือตอนพักฟื้น
ว่าจะต้องมีค่านู่นค่านี่อีกแล้วก็ห่วงว่าไม่มีคนทำงาน

แล้วถ้าช่วงพ่อพักฟื้นนะลูก
แล้วถ้าไฟล์ทำงานหนักหน่อยเหนื่อยหน่อย

ทำได้ทุกอย่างเลย

อยากเป็นอะไรก็ได้ที่ พ่อแม่ไม่ต้องเหนื่อย

ตอนนั้นว่าเงินทองมันอาจจะขัดสนกันจริง
ว่าข้าวสารแทบจะไม่มีกรอกหม้อ
ไม่มีเลยจ้ะวันนั้นข้าวหมด

แม่
อีกคนนึงแม่ก็ทำก่อสร้างกับพ่อเหรอครับ?
มาหยุดทำได้ปีนึงแล้วจ้ะทำไม่ไหวปวดขามาก
คือตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะหยุดนี่ก็คือแบกปูนนู่นนี่นั่นทำหมดทุกอย่างเหมือนกัน ใช่ครับ
แล้วมาเกิดอาการเมื่อไหร่ครับแม่
วันนั้นแบกปูนแล้วมันพลาดล้มแล้วก็เลิกทำ
น้ำหนักปูนก็เท่ากัน หนักมาก
แบกปูนหัวเข่าถึงได้เสื่อม
ก็เลยต้องหยุดแล้วตอนนี้แม่คือทำอะไร
ก็ไม่อยู่เฉยไปเก็บผักมาขายจ้ะ

บุ้งบางทีก็ไปรับบวบรับแตงกวาเขามาขาย
แล้วก็ไปหาหน่อไม้ในบ้านจ้ะหามาขาย
หาหน่อไม้ไฟล์ก็ช่วยแม่อย่างนี้เหรอลูกเวลากลับมาอีกอะ

ห่อไม้เก็บแล้วขายกันได้ยังไงครับ
ก็ไป ไปแทงเอาที่กอมัน
วันหนึ่งก็ได้ประมาณ สามสี่โลห้าโล

บางวันได้สามโล สี่โล
แม่จ๋าแล้วที่เป็นข้อเข่าอย่างนี้
แล้วไปดูแลรักษากับหมอไหม?

เขาบอกว่าหมอนรองกระดูกมันเสื่อม
ก็กลัวเขาจะพาก็ไม่ได้ไปอีกเลยจ้ะ
ยังยังผ่าไม่ได้จ้ะ
ยังมีภาระที่จะต้อง ช่วย พ่อเขา ทำกินอยู่
ยายยายหวังจ๋า

ก็อยากให้มันผ่าขาแล้วก็ผ่าเข่าเนี่ย

แล้วก็ทั้งลูกเขยด้วยกับตา

บอกถ้าไปแล้วก็แย่ใหญ่เลยก็ว่า

เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันเสื่อมไปมากกว่านี้

พ่อเราไม่สามารถเห็นหน้าลูกสาว
เห็นความสำเร็จของลูกได้เลยนะ

ถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตเนี่ย

แล้วก็เป็นทุนตอนช่วงที่พ่อพักฟื้นตอนผ่าตา

เออ งั้นขอให้โชคดีนะครับ

ถ้าวันนี้สมมุติว่าเราได้ทุนไปนะครับ
ไฟล์เขาอยากจะทำให้พ่อกับแม่จริง
ขอให้ลูกคนนี้เขาได้ทำบุญนะ

กับแม่ก็จะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงกัน

ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาในครอบครัวเรา

บนความยากจนในวันนี้นะครับคุณผู้ชม
ผมก็เห็นในความกระตันยูของเด็กคนหนึ่ง
ที่มีต่อพ่อแม่
แล้วก็เคยได้ยินมานะครับว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้
แต่เงินซื้อโอกาสที่จะสร้างความสุขได้
ไฟล์และครอบครัวมาต่อสู้
เพื่ออยากจะได้ทุนไปต่อชีวิต
ในวันที่พ่อแม่ต้องรักษาพยาบาลโรคภัยไข้เจ็บ
เรามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้ไฟล์พิชิตเงินล้าน
ได้สำเร็จกับการตอบคำถามสี่ข้อ
ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ

พุ่มพวงสุนารีอย่างนี้

ยายผมขอบคุณมากที่ยังจำผมได้